ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชมีแม่ค้าท่านหนึ่งนะคะ
เขาเดินทางไปกดเงินซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ
ก็คือจะได้เดือนละแปดร้อยบาทนะคะแต่ไปพบว่าแบงค์หนึ่งร้อยบาท
ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทมีแถบสีขาวอยู่เขาก็เลยสงสัยว่า
เอ๊ะเป็นแบงค์ ปลอมหรือ เปล่าก็เลย เอาไปถามธนาคารนะคะแบงค์ปลอมหรือเปล่า ครับ
แต่ว่าธนาคารยืนยันว่าเป็นแบงค์จริงค่ะ
แถบอย่างนี้นะในมือของคุณพี่เขาเนี่ยนะฮะ
สีขาวด้านขวาสุดค่อนข้างใหญ่ด้วยนะคะ
นี่ค่ะธนบัตรฉบับหนึ่งร้อยบาทรุ่นใหม่ที่นางหนูลาบเพชรสิทธิ์นะคะ
อายุหกสิบห้าปีแม่ค้าในตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
และพบว่ามีแถบสีขาวเขาบอกว่าเอ๊ะมันแปลก
แตกต่างจากธนบัตรทั่วไปก็คือที่มุมด้านขวามีสีขาวความยาว
เขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรลากลงมาตั้งแต่บนจนถึงล่างเลยนะคะ
ก็เลยสงสัยว่านี่เป็นธนบัตรปลอมหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเป็นเงินได้รับจากการสนับสนุนผู้สูงอายุของรัฐบาลเดือนละแปดร้อยบาท
โดยเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์ก็จะโอนเข้าบัญชีตามปกติทุกเดือนค่ะ
ในแต่ละเดือนก็จะกดเงินออกมาใช้ตามปกติแต่ว่าครั้งนี้สงสัย
พอกดเงินออกมาก็พบว่านี่แหละค่ะแปลก
ก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ของธนาคารเพราะคิดว่าน่าจะเป็นธนบัตรปลอม
แต่ทางธนาคารยืนยันออกมาแล้วนะคะบอกว่าเป็นของจริง
ก็เลยนำไปให้ลูกค้าดูถึงทราบว่าธนาคารดังกล่าว
เป็นที่ต้องการของนักสะสมไม่ได้เป็นธนบัตรแปลก
แล้วก็ใช้งานไม่ได้ยืนยันว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ
แต่ที่สำคัญมีนักสะสมเขาต้องการนะธนบัตรแปลกแบบนี้นะคะ
ตัวเองก็เลยอะไหนมันเป็นของแปลกก็เลยตัดสินใจเก็บไว้
เพราะกลัวจะเผลอใช้จ่ายไปค่ะ